คดียิงครอบครัวคู่อริคาวงข้าวที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ประเด็นที่คนสนใจเป็นเพราะว่านามสกุลของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยมันเป็นนามสกุลดัง
ที่เขาบอกว่าน่าจะมีความสนิทสนมเกี่ยวกับนักการเมืองทางฝั่งภาคใต้
เรื่องนี้นะคะก็มีความคืบหน้าออกมาว่า
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
เขาแค่ขับรถมาให้เฉย ครับ

เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีกลุ่มคู่อริ
บุกไปที่บ้านหลังหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้ปืนยิงคาวงข้าว
น้าชายของผู้เสียหายเนี่ยเสียชีวิต
แล้วแม่ของผู้เสียหายก็บาดเจ็บด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจเอก
สุรชัยสังขพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจ

คนที่ขับรถไปเนี่ยคือนายนัทพงศ์วิชัยดิต

ส่วนนายนัทพงศ์เองเนี่ยพอพูดคุยกันแล้ว
ก็ให้การกับตำรวจเป็นการภาคเศษ

บอกเพียงแค่ว่าแค่ขับรถเฉย
ขับรถมากับนายพานุกรวิชัยดิตนามสกุลเดียวกันนี่แหละ
ซึ่งคนที่ลงมือยิงก็คือนายพานุกรนะคะ

จะให้ขับรถมาเพื่อจะมายิงเขาตายแบบนี้

เพราะว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นภาคใต้หรือเปล่า
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทางการเมืองเรื่องของอำนาจหรือเปล่า
ตำรวจเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย มูลเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาทล้วนๆคือย้อนกลับไปเดือนก่อนโทรศัพท์ของพ่อนายพานุกรมือปืนเนี่ย หายไป นายพานุกรเองก็เข้า อืม ครับ
ว่าลูกน้องของกลุ่มผู้ตายขโมยไป มันก็มีการกล่าวหากันเกิดขึ้น กลุ่มผู้ตายที่ถูกกล่าวหาเขาก็เลยไม่พอใจค่ะ ก็ขับรถมาก่อกวนอู่ซ่อมรถของนายพานุกรแล้วก็พ่อ ก็เริ่มทะเลาะวิวา

ก็เลยเอามีดมาไล่ฟันกลุ่มของผู้ตาย
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพ่อของนายพานุกรเองเนี่ยดันโดนฟันซะเอง
มันก็เลยเป็นความแค้นที่สะสมกันมา
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
นายพานุกรก็เลยบอกนายนัทธพงศ์ที่เป็นคนขับรถให้เนี่ย
บอกว่าไปหาปืนให้หน่อย
จากข้อมูลแนวทางการสืบสวนเนี่ย
ว่านายพานุกรยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละ

เพราะว่าตัวนายพานุกรเองไม่ได้มีเงินติดไปเลย

ติดตามเส้นทางการหลบหนีแล้วก็เส้นทางของครอบครัวแล้ว
เชื่อว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้นี่แหละค่ะ